สมัยนี้นะเราต้องระแวดระวังให้ดี
ตาเราต้องช่างสังเกตอะไรที่มันผิดปกติ
อะไรที่มันอยู่ข้างอยู่ใกล้
ก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ

ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรแบบใกล้แล้วจะไว้ใจได้เสมอไป

ก็บอกคุณผู้ชมไปว่าเราต้องระแวดระวัง

หูตาเราเนี่ยมันต้องแบบสังเกตสังกาว่า
มันมีอะไรผิดปกติตรงนี้หรือเปล่า
ถ้ามันมีอะไรผิดปกติแล้วไม่น่าไว้วางใจแล้วนะ
คุณคะเราจะต้องมีวิธีจัดการอย่างเด็ดขาด

บางทีเนี่ยนะคุณคุณเห็นอะไรที่มันแบบแปลก
ผิดหูผิดตาแล้วมันเน่าไม่ไว้วางใจ
อย่างนี้เหมือนมีคนมาแอบดูคุณ

พวกถ้ำมองดูคนอาบน้ำ
เออมันไม่เป็นสุภาพบุรุษเลย

โอ้โหนิสัยไม่ดีทำแบบนี้ได้ยังไง
โอ้ยผมรู้เลยดูปุ๊บผมรู้เลย
ว่ามันเป็น เออทำไมคุณรู้ ถ้ำมอง
เคยทำ
ไงล่ะอย่าไปทำมันไม่ดีคุณเห็นไหม
ว่าถ้ามองสายตาเขาจ้องมองเข้าไปเนี่ยในห้องอาบน้ำ
โถเอ้ยดิฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ภาพนี้นะคะถูกโพสต์โดยคุณยุทธพงศ์นิลพงศ์
ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดดิฉันอ่านชื่อไม่ค่อยออกนะคะ
ซึ่งข้อความนี้เขาเขียนเอาไว้เลยบอกว่า
ไม่อยากจะเล่านะแต่ว่าอยากแชร์ประสบการณ์
มันเป็นประสบการณ์ตรงจะแชร์ให้ฟังเลยว่า
ใครที่ไปอาบน้องอาบน้ำหรืออะไรอย่างนี้

ต้องสังเกตสังกาให้ดีโดยเฉพาะห้องน้ำที่มันอยู่นอกตัวบ้าน
เรื่องมีอยู่ว่าเขากำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ
อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแบบนี้นอกตัวบ้านที่เป็นสังกษี
แล้วอาบหันซ้ายหันขวาเฮ้ย เหลือไปเห็น
มันชัดมาก มันมีคนแอบมองเขาอยู่ตอนที่เขาอาบน้ำ
นาทีนั้นเขาได้สติตั้งสติก่อนเลยตัดสินใจทำยังไงรู้ไหม ยังไง
เอายาสีฟันป้ายเลยป้ายตามัน
มันจะได้กลัวมันจะได้แสบตามันจะได้หนี
แต่ปรากฏว่าพอเอายาสีฟันป้ายปั๊บ
มันไม่หนีมันไม่ตกใจมันยังอยู่ที่เดิมมันยังอยู่เฉย
มันทนได้น้องเขาเลยตัดสินใจ
รวบรวมความกล้าและสติที่เขามีเดินเข้าไปทีละนิดทีละนิด
ย่องเข้าไปย่องเข้าไปหาย่องเข้าไป
และนาทีนั้นเขาบอกว่าเขาอายมาก
ก็อายอะสิแก้ผ้าอาบน้ำอะ
ว่ามันคือ ป้ายโฆษณา ทำไม

แม้ทำไปได้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไปเอาของเขามาอีกแล้ว
อืมก็อยู่ใกล้กันเนี่ย
แม้เอายาสีฟันป้ายตาไปได้
คือทั้งดุด่าว่าไอ้โรคจิตทะลึ่งมาแอบถ้ำมอง ไอ้วิปริต

ไม่เป็นสุภาพบุรุษทำอย่างนี้ได้ยังไง

ทีนี้แล้วแถมเอาไอ้ยาสีฟันป้ายตา

มันก็ยังอยู่ท่านี้ ยืนจ้องเขม็งเลยอะ

เป็นดิฉันดิฉันก็เอาน้ำฉีดเหมือนกัน

ไปดูไปเลยให้มันเห็นว่ามันเป็นใคร

ดีกว่าอยู่หวาดระแวงแบบนี้ แหม
แต่เรื่องนี้ต้องเป็นอุทาหรณ์สนใจ
ว่าอย่าแขวนป้ายโฆษณาไว้ใกล้ห้องน้ำ

ถ้าเห็นแค่ผมอย่างนี้ยังแบบเฮ้ยอะไรอะไร
แต่อันนี้เห็นตาเห็นแค่นี้

หลอนตกแล้วมืดดึกดื่นอย่างนี้
แต่จริงก็อยากจะฝากไว้ระแวดระวังกันด้วยเนาะ
ห้องนงเข้าห้องน้ำโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ